คุณผู้ชมมาดูปัญหาความรักกันหน่อยนะคะที่ชัยภูมิค่ะคือมันเป็นเรื่องของคนในอดีตแต่ว่ามันมีผลมาถึงปัจจุบันเมื่อเขานัดเคลียร์กันผู้หญิงคนหนึ่ง พาแฟนใหม่ ไปเคลียร์กับแฟนเก่า แต่เคลียร์กันที่ท่าไหนไม่รู้แฟนใหม่ควักปืนรัวยิงแฟนเก่าไปสิบนัดเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ อ่า
โชคดีจริงโดนแค่ส้นเท้าไม่ถึงตายไม่มีคนอื่นได้รับบาดเจ็บโชคดีมากนะคะ
คนเจ็บชื่อว่านายพัทรวัฒน์ไตรคุ้มดันอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
คนนี้คือแฟนเก่านะแฟนเก่าของผู้หญิงนะถูกยิงที่ส้นเท้าด้านขวานะคะ
กู้ภัยก็ช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล นายภัทรวัฒน์เนี่ยเขาเล่าบอกว่าเขานัดเคลียร์ปัญหาใจกับอดีตแฟนของเขาที่เป็นผู้หญิง
แล้วก็แฟนใหม่ของแฟนเก่าเขาตัวละครจะเยอะนิดนึงนะคุณผู้ชมนะอะ
นัดกันที่ถนนคนเดินในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิแต่เคลียร์กันไม่รู้เรื่องทะเลาะกันซะก่อน
จะชกต่อยกันเลยบอกว่าเอางี้เดี๋ยวรอใจเย็นนัดเคลียร์กันใหม่อีกที่หนึ่ง
เดี๋ยวไปเคลียร์กันช่วงเย็นเย็นละกันนะอีกรอบนึงท้ายหมู่บ้านบ้านโนนสาธร
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุซึ่งพอถึงเวลานัดเนี่ย
ตัวเขาเนี่ยพัทรวัฒน์เนี่ยไปกับแฟนใหม่ของตัวเองมีแฟนใหม่แล้วเหมือนกัน

ไปถึงสี่คนปุ๊บแล้วก็มีน้องชายของพัทรวัฒน์เนี่ยไปด้วยอีกคนนึง
ไปถึงปุ๊บปรากฏว่ายังไม่ทันได้จอดรถดีนะคะ
แฟนใหม่ของแฟนเก่าเขาขับกระบะมาตีคู่เลย
แล้วชักปืนยิงใส่เขาเลยรัวเลยสิบนัดค่ะ

ปลอกกระสุนเก้ามอมอตกเกลือนเลยค่ะ
นับได้สิบสองปลอกถ้วนนะคะ
ก็เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็สั่งการให้ไปออกหมายจับนายรัชชานนท์สมพงศ์
หรือในการวัยสามสิบปีคนเกาะเหตุแล้วค่ะ
เรื่องต้นคิดว่าน่าจะใช้รถกระบะที่ขับมาเกาะเหตุเนี่ย

หลบหนีไปเจ้าหน้าที่บอกว่าจะเร่งตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ ทีนี้
เราก็ถามไปว่า ไหนลองเล่าเหตุการณ์สิว่าแล้วที่มาที่ไปที่มานัดเคลียร์กันจนมันเกิดเรื่องเนี่ยมันคือยังไง เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยยี่สิบห้ามกราคมตอนตีห้านัดกันเช้ามืดเหมือนกันนะคะ นัดกันตีห้ากับผู้ก่อเหตุนายรัชชานนท์นี่แหละ ค่ะ

แต่ปรากฏว่า คู่นั้นคือแฟนเก่าของเขาที่เป็นผู้หญิงกับแฟนใหม่
ก็คือนายรัชชานนท์เนี่ยไม่ออกมาเคลียร์มือเปล่า
คว้ามีดในรถเตรียมวิ่งกรูเขาทำร้ายเขา
ฟันเข้าไปที่หัวไหล่เขาครั้งหนึ่งด้วย

กระทั่งเมื่อคืนเลยต้องมานัดเคลียร์ปัญหากันอีกครั้ง

สาเหตุเขาบอกว่าแฟนเก่าเขาที่เป็นผู้หญิงคงจะโกรธแค้นเขา
เรื่องธุรกิจแล้วก็ทรัพย์สินต่างที่ทำร่วมกัน
สมัยที่ยังคบกันที่ยังรักกัน
แล้วตอนนี้เลิกรากันไปแล้วต่างคนต่างมีคนใหม่
แต่มันไม่แบ่งเรื่องนี้ให้ชัดเจน
คนเรานะคะคุยกันค่ะใช้ปากคุยกัน
อย่าใช้ปืนอย่าใช้มีดนะคะมันไม่สวยค่ะจบไม่สวยแน่นอน
นี่ถือว่าดีนะโดนส้นเท้านะคะยังไม่ถึงขั้นบาดเจ็บเนี่ยนะคะ